โศกนาฏกรรมบนทางม้าลายนี่ยังไม่หมดนะคะคุณณัฐพงศ์คุณผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องที่กำลังจะเล่านี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะคะว่าความปลอดภัยบนท้องถนนนั้นมาจากองค์ประกอบหลายๆอย่างจริงๆค่ะฮะ
อย่างกรณีนี้ที่สมุทรปราการค่ะสาวเมียนมาคนหนึ่งนะคะเคราะห์ร้ายข้ามถนนข้ามทางม้าลาย
อืม แต่ว่าถูกรถกระบะชนตอนนี้เธออาการสาหัสค่ะ ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เนี่ยข้ามไปละ ฝั่งหนึ่งนะคะอยู่ที่เกาะกลางกำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่ง อุ้ย ฮะ
นาทีนี้ค่ะก็คือข้ามทางม้าลาย แล้วคุณผู้ชมดูทางซ้ายนี่ กระบะมาชนอย่างแรงนะคะโอ้โห
คนเคราะห์ร้ายในกล้องวงจรปิดเป็นสาวชาวเมียนมาชื่อหวินมาซออายุ สามสิบสาม ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเกือบเกือบเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้นะคะ อาการสาหัส
นี่เป็นภาพเหตุการณ์แถวแถวซอยกิ่งแก้ว ห้าสิบสองทับหนึ่ง
คนขับรถกระบะไม่ได้ไปไหนอะค่ะเขาเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคือถนนเส้นนี้
ไฟไม่สว่างไฟไม่ค่อยสว่างนะคะเขามองไม่เห็นจริง
แล้วทางม้าลายก็จางมากมากเลยเขายืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ซึ่งก็ตรงกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะบอกว่าแถวนี้ทางม้าลายเยอะก็จริง
แต่ว่ามันจางมากมากแทบจะมองไม่เห็นคนเจ็บคนตายส่วนใหญ่ชาวบ้านบอกว่าก็ข้ามทางม้าลายนี่แหละ
เพราะว่าถนนเส้นนี้ค่ะคุณผู้ชมดูทางม้าลายตรงนี้ ครับ
คือมันก็จางมากจริงนะคะแล้วดูรถที่วิ่งในเส้นนี้นะคะ
นี่เราไปตั้งกล้องนะคะแล้วก็จับภาพดูเนี่ยคือถ้าอันนี้คือช่วงเที่ยงคืน
แต่ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านถนนเส้นนี้เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างฮะ
รถมันจะเป็นรถใหญ่แบบนี้ค่ะแล้วก็วิ่งเร็วแล้วทางเนี่ย
ไฟก็น้อยมากน้อยมากจริงคือขับไปเนี่ยคือบางทีจะยูเทิร์นต้องแบบ
อธิษฐานในใจขอให้รอดอะไรอย่างนี้จริงนะคะ
มันเสี่ยงจริงยิ่งคนขับรถไม่แข็งก็อันตรายมากจริงเนี่ย
มันเป็นเส้นใหญ่นะคะแต่ว่าไฟอาจจะไม่เพียงพอนะคะ
ซึ่งชาวบ้านแถวนี้เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันทางม้าลายเอาไม่อยู่หรอก
หลายจุดก็เท่านั้นเพราะขับกันเร็วเหลือเกินขอเป็นสะพานลอยจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุด
อันนี้คือเสียงจากชาวบ้านนะคะอันนี้ก็คือเส้นกิ่งแก้วนะคะ
ชนบุรีค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นอุทาหรณ์
อันนี้มีสะพานลอยให้ข้าม แต่คุณตาค่ะ ใช้ถนนนะคะ นี่
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถูกมอเตอร์ไซค์ชน อาการสาหัสค่ะสำหรับกรณีนี้นะเนี่ยค่ะ
โอ้ย นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์บนท้องถนนที่ถนนเศรษฐกิจค่ะ
เข้าบ้านบึงช่วงสองทุ่มคุณตาบุญสมค่ะอายุเจ็ดสิบสี่ปี
คือบ้านอยู่ตรงนั้นไงก็ข้ามถนนไปซื้อยาก็ไม่ใช้สะพานลอย
แต่ว่าขากลับเนี่ยถูกมอเตอร์ไซค์ชนเต็มเลยค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
ก็เลยต้องส่งโรงพยาบาลทั้งสามคนเลย
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมีสะพานลอยไม่ใช้
ที่เห็นเห็นเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้วสองศพเจ็บอีกไม่รู้เท่าไหร่
ก็อยากจะให้ หน่วยงานช่วยมารณรงค์หน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะสำหรับที่ กิ่งแก้วเนี่ยตอนเก้าโมงครึ่ง
ทางผอแขวงทางหลวงสมุทรประการก็ลงไปนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะทำป้ายติดตั้งสัญญาณไฟให้ชัดเจนมากขึ้น
แล้วก็จะเร่งตีเส้นจราจรให้มากขึ้นด้วยค่ะก็จะเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุดนะคะ